มาดูเกษตรกร สี่จุดศูนย์ มีไอเดียดีนะครับ

เทคโนโลยีที่ว่านี้ก็คือ
เกษตรกรท่านนี้เอาไปซุกไว้เลย

ใครขโมยไปฉันรู้ทันที
ดูผ่านมือถือก็รู้เลยว่ากล้วยเดินไปไหน
ใช่ฮะแหม่กล้วยไม่มีขาแต่แกขโมยไป
ฉันรู้ฉันแจ้งตำรวจจับ

เกษตรกรท่านนี้คือคุณพี่พิสิทธิ์เพิ่มมงคลนะครับ
ที่เคยเอือมระอากับบรรดาหัวขโมยที่มาแอบตัดกล้วยหอม
ที่กำลังปลูกไว้และเตรียมไปขายเนี่ย
จนโอ้โห ฉันจะจัดการกับพวกแกยังไงดี
ซึ่งสามารถแกะรอยตามเจอหลักฐานของกลางถึงแหล่งรับซื้อเลยนะ

พี่พิสิทธิ์บอกว่า
เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูว่ามันใช้ยังไง
เอามาเชื่อมต่อสัญญาณกับโทรศัพท์มือถือของตนเองไว้
จากนั้นนำเครื่องส่งสัญญาณนี้ไปซุกไว้ในเครือกล้วยหอม
ใกล้จะตัดส่งขายเต็มทีแล้ว
โดยเฉพาะต้นที่อยู่ริมทางซึ่งถือว่าเป็นจุดเสี่ยง

พี่พิสิทธิ์บอกว่าหัวขโมยก็แอบมาตัดกล้วยในสวนของเขาจริง
แล้วก็แอบมาตัดในสวนของพี่ชายของผม
ที่อยู่ติดกันหลายต่อหลายครั้งแล้ว

แทนที่ผมจะขายได้ ห้าพัน ถึงหมื่นเนี่ย
มันหายไปกับเจ้าโจรเลย

ก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้

แล้วมาขโมยไปเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์

ไปอยู่ในบึงน้ำไม่ไกลจากบ้านของผู้ต้องสงสัย
มีเศษกิ่งไม้กองทับไว้แต่ไม่พบกล้วยของกลาง

ว่าไปอยู่ที่ตลาดรับซื้อผลไม้ปากแซง
ตำบลพระพลาอำเภอเมืองจันทบุรีนู้น

แต่เจ้าของร้านเขาจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนเอามาขาย
บอกว่ามีคนเอามาขายทั้งที่เป็นขาประจำและขาจร

พี่พิสิทธิ์ก็เตรียมนำหลักฐานแจ้งความหาตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ